ใช่ไหมใช่กบ สีทองมาอีกแล้วในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ

ศเมียไม่ใช่เพศผู้ โอ้นางดุ โอ้โหน้ำแข็งอันนี้กลัวไหม

คุณผู้ชมครับเป็นตัวเมียนะยาวประมาณสักยี่สิบเซนติเมตรได้

ที่นายนัทวิโรธสุวรรณราชหรือว่าแชมป์ยะโสธร

เขาเป็นนักแสดงนะเขาเป็นนักแสดงภาพยนตร์ค่ายบ้างไฟฟิล์ม
ออกมาโชว์ตัวฮะออกมาโชว์ตัวนี่
เนื้อตัวมันทองกระดองยังทองเลยดอม
แชมป์ยะโสธรนะครับเจ้าของตภาพเล่าบอกว่า
เช้าเมื่อวานพี่ผมตื่นนอนมาปั๊บโอ้โห
ตื่นมาก็มาเจอตภาพสีทอง
อยู่ในบ้านยอมรับว่าตกตะลึงมาก
เพราะไม่เคยเห็นตภาพสีทองมาก่อนมาให้โชคแบบนี้
ตั้งชื่อเลยว่าน้องโชคดี
แชมป์ยะโสธรกล่าวทิ้งท้ายบอกว่า
ตอนแรกนะครับจะเอาน้องโชคดีปล่อยอยู่แล้ว

มีครับบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่สิบห้าชุมชนบ้านศรีธรรมตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยะโสธรนะครับ

ทำมาเป็นพ่อรักมากอดกันกลมอยู่ที่ลานจอดรถเนี่ย
ดูดูเขากอดกันใหญ่เลยแล้วคนที่ไปเจอเนี่ยคือเป็นพยาบาล
พยาบาลวิชาชีพนะคะคุณบุญธัญญาวชิรวงศ์รัก
บอกว่าขับรถมาแล้วก็มารอเคลมประกันอยู่ที่ลานจอดรถที่โรงพยาบาล
หันไปแล้วแบบ ทนกลิ่นความรักไม่ไหวจริงๆอัดคลิปลงโซเชียลเลย เนี่ย อืม
เห็นเจ้าสองตัวนี้ค่ะแหม่มันกำลังกอดกันอยู่
พอมาแอบดูนะคงเขินแหละมุดหนีไปหลบใต้เตียงพยาบาลเลย
ก็สังเกตว่าอุ้ยใต้เตียงมันสั่นด้วยพี่เบิร์ต เฮ้ย
มันทำอะไร ใต้เตียงมัน กุกกักกุกกัก จริงเห รอ
ทีนี้ก่อนหน้านี้นะเวลาที่พี่ขับไปเจอตัวเงินตัวทองเนี่ย
เพื่อนก็จะเอาเลขทะเบียนรถนี่แหละไปเสี่ยงโชค
ไม่งั้นก็จะเอาเลขแบบเลขในรถเลขที่เธอชอบ
คราวนี้เห็นสองตัวเธอก็เลยบอกว่างั้นก็เอาหน่อยละกัน
เอาทะเบียนรถพี่เขานี่ค่ะสี่แปดเก้าห้าใช่ไหม
โอ้โหไม่ต้องเลยเก้าห้าผมหาซื้อไม่ได้มาเจ็ดแปดงวดแล้วมั้ง
นี่แหละนี่แหละแต่เขาบอกว่าเขาชอบเลขต้นกับเลขท้าย

แล้วเขาบอกว่าก็สลับกันเอาเห็นสองตัวก็ใส่สองไปอีก
เออซื้อสี่แปดดีกว่า ถ้ายังมีนะ

เอาไปดูชาวบ้านที่สุรินทร์คุณผู้ชมเขาทำพิธีย้ายหลักกิโลครับ
เขาเรียกว่าเป็นหลักกิโลผีเฮียนนะ

นึกว่ายุงกัด ตบยุงเหรอ?
ที่เสามันมีแต่สี่มีแต่เลขอื่นมายังไงละแปดแปดหนึ่งน่ะ
ก็อาจจะนิมิตเห็นฝันเห็นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าพี่เบิร์
เขาเชื่อว่ายายคนนี้มีอะไรมาแฝงร่างระหว่างทำพิธีย้ายหลักกิโล
คุณผู้ชมฮะยายนีกับตาเกาะครับเป็นหลักกิโล
ยายนีกับตาเกาะบริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเจ็ด

อยู่บนถนนสายศรีขอรภูมิรัตนบุรีที่ตำบลคาราแมะ

แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ตะโกนนะตะโกนหลับตา
แล้วก็ภาวนาจิตเหมือนกำลังสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น

เมื่อกี้เนี่ยนึกว่าตบยุงแล้วก็ตะโกนใบ้เลข
ชาวบ้านหลายคนก็มึนงงเฮ้ยมายังไง

ยายก็บอกเห็นเลขโผล่มาจากหลักกิโลเฮียนด้วย
แล้วก็ไหว้ขอโชคขอลาบอีกรอบหนึ่ง
ฟังกันหน่อยว่าสามตัวที่ยายเห็นคือเลขอะไร
ส่วนชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเลขเด็ดเนี่ยจากคุณยายคนนี้ไปเสี่ยงโชคในงวดต่อไปครับ
แล้วก็ทำพิธียกสารให้ผียานีกับตาก๊อครั้งนี้

มีคนได้รับโชคถูกรางวัลมาหลายงวดติดต่อกัน
ก็เลยเชื่อว่าถ้ายิ่งทำวิธีทำให้มันสม่ำเสมอเนี่ย
โชคก็จะมาเรื่อยครับ